ไปเจออีกหนึ่งรุ่นใหญ่แต่มากับความเฮียนและหลอน
ร้องไห้ทำไมอะร้องไห้ทำ

เรื่องของผู้จัดพี่ตายนัทพลคุณผู้ชม
อยู่ดีนักแสดงก็ล้มป่วยกันหมดนะคะ
จู่ก็โดนแบบว่าเนี่ยค่ะยังเป็นข่าวเป็นคราวกันไปนะคะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลพี่ตายก็บอกว่าโอ้โหปวดหัวมาก
ท้ายที่สุดก็เลยต้องมาจัดพิธีบวงสวงใหญ่แบบนี้ไปเลยล่ะค่ะ
จริงก็ต้องบอกว่าพอทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ
มาผมก็ทำหลายเรื่องเนาะแต่ว่าจริงก็จะไม่ค่อยได้เจออะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เองอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชฎาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ด้วยความเคารพนะครับ กล้องไม่ได้มัวนะคะ แต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์ประกอบ อะ เรื่องเฮียนไปแล้วเรื่องฮาก็มีเหมือนกันค่ะ เนื่องจาก ค่ะเป็นควันเป็นควัน เออ
ต่ายเนี่ยเขาทำละครหลายเรื่องค่ะหนึ่งในนั้นก็คือละคร comedy เรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟแน่นอนค่ะคุณแชคกี้ชาคลีนค่ะมาเป็นนางเอกค่ะทั้งร้องทั้งเต้นสบาย

ในกองที่เต้นเก่งกว่านางเอกค่ะ เราไปฟังคำเฉลยจากพี่ต่ายดีกว่าอะจัดไปจ้า

ผู้จัดเต้นไม่ได้ครับผู้จัดเต้นไม่ได้เป็นคนช่วยปรึกษาเรื่องท่า
แต่เต้นไม่ได้ต้องบอกว่าตอนนี้คนที่เต้นเก่งที่สุดกว่าแจ๊กกี้คือพี่เพชร
พี่เพชรธกิจนี่คือแบบโอ้โหถ้าเพลงมานี่คือพี่เพชรนี่คือ

ทิ้งทุกอย่าง

กะลีนถึงกับกลืนน้ำลายอย่างนี้เลย
ไม่ใช่แต่ว่าเพลงของคุณแจ๊กกี้เนี่ยคือเขาแบบเต้นสะบัดจริง
เป็นเพลงประกอบละครนะคะแล้วก็เอ็นดูนาง
คือนางเป็นละครแบบนางเอกละครครั้งแรก
ตอนแรกจะออนแล้วนะคะตั้งแต่เดือนกันยายน

เลื่อนไปเป็นปีหน้าแล้วนางก็
เต็มมากต้องเต้นแบบว่าเออเนี่ยมีโยกเป็นเพลงแบบสไตล์หมอลำด้วย นะคะก็เอาใจช่วยละกัน ม่วนๆนะเนาะ